ฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนวันนี้เน้นย้ำครับ
อย่าลืมเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวี สี่โมงเย็นร่วมเชียร์ทีมการท่าเรือครับ
เล่นในรอบรองชนะเลิศดีกรีเป็นแชมป์เก่าสองสมัยด้วยครับ
เกมนี้การท่าเรือทางโค้ชโดมอุดมทวีสุข
ก็จะได้มากอสเวนิซิอูสรวมถึงอันเดอร์กูลมินิ
พ้นโทษแบนกลับมาพักในเกมที่แล้วไปครับ
แล้วก็วิวัฒน์ไทยเจริญต้องเช็คอาการว่าจะฟิตทันหรือไม่
ที่สารวุฒิใจเพชรกับวรินรอมณีครับ
ถ้าส่งลงสนามเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการโดนใบเหลือง
เพราะว่าถ้าโดนนัดนี้นะครับนัดชิงจะไม่ลงเล่น

หรือว่ารายการทั่วไปเขาจะล้างใบเหลืองในรอบแรกให้
แต่ว่าสำหรับรายการนี้เนี่ยคือผูกพันไปถึงนัดชิงชนะเลิศเลยนะครับ

โปรแกรมมันสั้นกว่าเขาก็เลยใช้กฎนี้ดีกว่านะครับ
คนนี้แหมมีแต่คนชี้บอกว่า
หน้าตาดีจังเลยรัฐิคุณพงฮิรันเบอร์สิบเก้า
แต่เสียใจด้วยนะครับมีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้วนะครับ

ส่วนคู่ที่เหลือใครอยากติดตามนะครับ